นายสมชายคุณปลื้มหรือกำนันป๊ะได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
ด้วยวัย แปดสิบสอง ปีจากอาการเป็นโรคมะเร็งนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการปิดตำนานผู้กว้างขวางทางภาคตะวันออก
มีทั้งแง่มุมด้านบวกด้านลบตลอดช่วงชีวิตของกำนันป๊อ

จากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยวัย แปดสิบสอง ปี
นายสมชายขุนปลื้มนักการเมืองชื่อดัง
และบุคคลที่ปรากฏอยู่ในข่าวอย่างต่อเนื่องกว่า ยี่สิบ ปี
จากคดีความและผลงานในเส้นทางการเมือง

และเขาได้รับการพักโทษตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
แม้ครอบครัวคุณปลื้มจะรับรู้สัญญาณการสูญเสียมาโดยตลอด
แต่ก็ยังยากต่อการยอมรับ
ท่านท่านเสียเมื่อคืนตอนประมาณตอนเช้ามืดนะครับ
มาสักตีสามเสร็จ ตีสามเสร็จ
ผ่อนคลายไป นะครับค่อยผ่อนคลายไป นะฮะแล้วก็ตอนตอนเช้ามืดท่านก็
ย้อนไปเมื่อ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
หก นายสมชายคุณปลื้มหรือที่ใครๆเรียกว่ากำนันเป๊าะ

บุกจับค่าด่านตรวจมอเตอร์เวย์ราชกระบังขาออก
ขณะเดินทางกลับจากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์
ในรถพบยารักษาโรคจำนวนมาก

ซึ่งเป็นชื่อที่เขาใช้ในการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล
จากเจ้าพ่อจึงกลายเป็นนักโทษตั้งแต่นั้น
การจับกลุ่มครั้งนั้นนายสนทยาขุนปลื้มบุตรชาย

การกระทรวงวัฒนธรรมในรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้

คือนักโทษที่หนีโทษจำคุก สามสิบ ปีสี่เดือน

คือคดีทุจริตที่ดินเขาไม้แก้วจังหวัดชนบุรี
กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ มูลค่า เก้าสิบสาม ล้านบาท
ที่นายสมชายใช้อำนาจบารมีไปกว้านซื้อ
และนำมาเสนอขายให้กับเทศบาลเมืองพัทยา
โดยใช้ชื่อคนสวนในบ้านแสนศุกร์ของเขาเอง
แต่ภายหลังพบหลักฐานว่าที่ดินดังกล่าว

และมีการขายในราคาเกินจริงกว่าสิบเท่า
ซึ่งคดีนี้ที่สุดแล้วมีคำพิพากษา
จำคุกกำนันป๊อเป็นเวลาห้าปีสี่เดือน
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เขากลับไปเกี่ยวข้องกับคดีอุกชะกัน
เมื่อกำนันป๊อถูกซัดทอดในคดีพยายามฆ่า
นายประยูนสิทธิโชธหรือกำนันยูน
ผู้กว้างขวางอีกคนในจังหวัดชนบุรี
ที่มีความพยายามถึงสี่ครั้งแต่ไม่สำเร็จ
คดีนี้อายการสั่งฟ้องกำนันป๊อกกับพวก

และสารพิพากษาให้จำคุก ยี่สิบห้า ปี

การติดตามตัวกำนันป๊ะในขณะนั้น
ไม่มีทีท่าว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวได้

เข้าหลบหนีและเคลื่อนไหวอยู่ตามแนวชายแดน

นายสมชายคืออดีตนายกเทศมนตรี
เทศบาลเมืองแสนศุกร์ผู้กว้างขวางในภาคตะวันออก

ที่สร้างประโยชน์ให้กับบางแสนและจังหวัดชนบุรี
เพราะมีหลายโครงการที่เกิดจากการผลักดัน

เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ

ยังอยู่เบื้องหลังสนับสนุนนักการเมือง
จากภาคตะวันออกหลายคน
กำนันป๊อถูกจองจำอิสรภาพ

เนื่องจากเป็นผู้ต้องขังที่เข้าหลักเกณฑ์พิเศษ

ทำให้บ้านปลายชีวิตของนายสมชายขุนปลื้ม
อยู่ในโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการป่วย
กระทั่งเสียชีวิตด้วยวัย แปดสิบสอง ปี
เราเองหรือแม้แต่คุณพ่อก็ทำงาน

ตั้งแต่ชีวิตเขาหนุ่ม
ตั้งแต่เป็นไม่ได้เป็นอะไรเลย

เป็นกำนันเป็นนายกเทศมนตรี

ท่านก็ยังถือว่าท่านก็ยังทำงานอยู่ตลอด
แล้วก็สั่งให้ลูกหลานก็ทำงาน
ให้กับให้กับบ้านให้กับเมืองอยู่ตลอดเวลา ข่าวไทยรัฐทีวี